ทางส่วนของกระทรวงพาณิชย์และก็กรมบัญชีกลาง
ได้มีการติดตามการใช้จ่ายของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพราะว่ายอดใช้จ่ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เดือนมกราคมกว่า สามพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ

ทงฟ้าประชารัฐมากที่สุดนะครับ
โดยนางสาวสุธิรัฐรัตนโชธอธิบดี
กรมบัญชีกลางเปิดเผยครับว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
กรมบัญชีกลางได้จ่ายเงินสำหรับการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ของผู้มีสิทธิ์ สิบสี่ล้านห้าแสนราย
เป็นจำนวนเงินกว่า สามพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ
โดยเป็นการใช้จ่ายที่ร้านทงฟ้าประชารัฐมากที่สุด สามพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ร้านค้าชุมชนกองทุนหมู่บ้านกว่า หกสิบสาม ล้านบาท
ร้านถุงเงินประชารัฐกว่า สามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
ร้านก๊าซหุงต้ม ยี่สิบห้า ล้านบาท
รถไฟฟ้าใต้ดิน สี่ล้านแปดแสนบาท
รถไฟเนี่ยโอ้โหใช้บัตรนี้กันเยอะเลยนะครับ
แล้วก็รถขอสมกรถเมย์ใช้สิทธิ์กันไป หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บาท
อกจากนี้ได้โอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส
โดยโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ
ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
จำนวน สี่ล้านห้าแสนเก้าพัน ราย
ก็คิดเป็นเงินทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบหก ล้านบาทนะครับ
ส่วนมาตรการชดเชยเงินให้แก่ผู้มีรายได้น้อย

โดยใช้ข้อมูลจากจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่ม

ก็เป็นเงินเจ็ดล้านหกแสนบาทนะครับ
ร้อยละหนึ่งเพื่อการออม
เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารออมสิน

เหนือจากเกษตรกรและรับจ้างทางการเกษตรนะครับ
ก็เป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาท
อกจากนี้มีบัญชีเงินฝากของทกศ.
สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์อาชีพเกษตรกร

เป็นเงินอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยสิบ บาท
รวมถึงมาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สอง
เป็นเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท
ก็แจงละเอียดยิบเลยกรมบัญชีกลางเขาแจงมา
สำหรับการแจกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบสอง
ผ่านทางโครงการไทยนิยมยั่งยืนกว่า สาม ล้านสี่หมื่นสองพัน ราย
ผู้มีสิทธิ์มารับบัตรกว่า สองล้านเก้าแสนรายนะครับ

ตามมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเพิ่มเติม
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สี่ มาตรการ
ให้กับผู้ถือบัตรรอบสองเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้แก่นี่แหละครับที่เห็นหน้าจอเลยนะครับ
ก็คือการสนับสนุนค่าใช้จ่ายปลายปี ห้าร้อย บาทต่อคน
มาตรการช่วยเหลือค่าเดินทางไปรับการรักษาพยาบาล
ค่าใช้จ่ายอื่นเกี่ยวกับสุขภาพ
สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่มีอายุครบ หกสิบห้า ปีขึ้นไป

แล้วก็มาตรการช่วยเหลือค่าเช่าบ้าน
สำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย
ที่มีอายุครบหกสิบปีขึ้นไป
ซึ่งมีภาระค่าเช่าบ้านและไม่มีที่พักอาศัย
ก็โอนเข้าไป สี่ร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ
แล้วก็นี่แหละครับพร้อมที่จะโอนเงินชดเชยค่าไฟฟ้า
ตามจำนวนผู้มีสิทธิ์ได้ชำระไว้ตามจริง
ทุกวันที่ สิบแปด ของเดือนก็จะเริ่มจ่ายกันแล้วนะครับ
เดือนแรกคือเดือนนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปด้วยนะครับ